ตัวคนขับรถบรรทุกยืนยันว่า

เดี๋ยวลองดูเขาชั่งน้ำหนักเกินหรือไม่เกิน
นี่คือการชั่งน้ำหนักรถบรรทุกคันเกิดเหตุนะคะ

คือวันนี้ตัวในบอยคนขับก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติม

เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรหนึ่งเลน
เหลือให้สัญจรเพียงสองเลน
ขั้นตอนแรกใช้รถยก
เพื่อเป็นตัวควบคุมทิศทาง

ในการเคลื่อนหน้าเดินหลัง
เนื่องจากรถไม่สามารถสตาร์ท
หรือขยับได้ด้วยเครื่องยนต์

เป็นการชั่งตามหลักสากล

ช่างล้อหน้าคู่แรกก่อนนะคะ
และชั่งน้ำหนักล้อคู่หลัง
จากนั้นชั่งน้ำหนักทั้งหมด

และนำจำนวนตัวเลขทั้งสามครั้ง

ก็จะเป็นน้ำหนักทั้งหมด

ตัวเลขที่ชั่งมาได้ก็คือ

เขาห้ามเกินยี่สิบห้าตัน

ตัวนายโตโต้นายปียรัฐ

ไปที่โรง ไปที่โรงพักพระขนงด้วยนะคะ

เรื่องของความสมบูรณ์ของรถบรรทุกเสียหาย
โตโต้ก็เลยบอกว่าอยากจะมาดู

การทำงานการชั่งน้ำหนักมันจะต้องรอบครอบ

แม้จะมีตัวเลขแสดงออกมาอย่างชัดเจน

เพราะดินมันถูกตักออกไป

แล้วพอตักกลับมาใส่ใหม่

ล่าสุดนะคะทีมผู้ว่ากอทมก็

ที่จัดทีมไปดูสถานการณ์เมื่อคืน
ทีมผู้รับเหมาของรถบรรทุกค่ะ

น้ำหนักมันเลยหายไป นี่ค่ะ

มันต้องชั่งน้ำหนักเหมือนนะ

งั้นหมายความว่าพอมาชั่งวันนี้
น้ำมันก็ไม่เอาออกไปแล้ว

มาใส่ใหม่มันเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้

ต้องไม่เกินยี่สิบห้าตัน

ถ้าคิดเป็นกิโลก็สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบกิโลกรัม

คำถามคือรถบรรทุกในกรุงเทพเนี่ย

คือวันนี้ต้องต้องไปเอาเครื่องเช่าน้ำหนักเนี่ย

มันก็จะเป็นไอ้แผ่นแบนอยู่สองแผ่นอะ
เดี๋ยวมีภาพให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่งนะฮะ

พอคู่หน้าจอดปึ้งก็หยุด

แล้วก็เอาสามคู่เนี่ยที่ช่างได้เนี่ย
เพราะมันจะเป็นน้ำหนักหัวกลางท้าย ใช่
ทีแรกบอกจะชั่งบ่ายทำไมต้องมาชั่งเย็น
เพราะเขาบอกต้องซ่อมล้อคู่หน้าก่อน

งั้นมันมันไม่สามารถวัดน้ำหนักได้

ก็เลยต้องใช้เครนเนี่ยมายกทีละสเต็ปทีละสเต็ปไป
แล้วก็เอามาบวกกันแต่ก็ใช้เวลาไม่นานหรอกนะฮะ
แต่ไอ้ดินเนี่ยที่อยู่หลังรถที่บรรทุกมาเมื่อวานนี้แล้วเกิดเหตุ
ใช่ไหมฮะพอขับผ่านบ่อที่เขาเจาะอุโมงเอาไว้เพื่อจะทำสายไฟใต้ดินอะ
เวลากลางคืนจะเปิดใช่ไหมทำงานเสร็จก็ปิดเอาไว้ให้รถเนี่ยผ่านไปผ่านมา
นี่เขาบอกนอกจากที่ว่าตักไปแล้วเอาไปเทที่ไซส์งานด้านในนะคุณเขียนมาสอน
อย่างที่มิ้วบอกขนาดไม่ครบนะพี่อุ๋ยขนาดดินใหม่ครบดูดน้ำมันออกหรือเปล่า
มันล่วงลงไปในบ่อนั่นแหละ อ่าแล้วที่ไซต์งานอีกนะฮะ โอ้โห เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ อาจจะไม่ต้องถามแล้ว ใช่
บ้างว่าเป็นเพราะว่าแผ่นปูนที่ปิดบ่อไว้มาตรฐานหรือไม่มาตร

น้ำหนักมันเกินเนี่ยโอ้โห แล้วคำถามก็คือการปล่อยให้รถบรรทุกน้ำหนักเกิน
มาวิ่งในพื้นที่กรุงเทพกลางเมืองอย่างนี้ค่ะ

คือเอาละก็ถ้าจำเป็นต้องวิ่งเพราะมันต้องมีการขนส่งก่อสร้างเนี่ย

แล้วจะชั่งยังไง วิธีชั่งอยู่ที่ไหนชั่งตอนไหนยังไง ค่ะ
ช่วงเวลาการวิ่งเนี่ยเป็นไปตามเวลาที่กำหนดกันไว้หรือเปล่า
เมื่อวานเนี่ยทางสสพักก้าวไกลคุณวิโรธลักษณะอดิษร
สอสอบัญชีรายชื่อที่เขาตามเรื่องสวยสติ๊กเกอร์รถบรรทุกมาตลอดเนี่ย

ไปกับคุณโตโต้นะฮะปิยรัฐจงเทพสสกมเขตพระขนงของพรรคก้าวไกล
แล้วก็ไปถามเรื่องเอ๊ะทำไมมีรถบรรทุกเนี่ย
เอาแบ็คโฮมาตักดินแล้วก็ขนเข้าไซส์งานแถวนั้นไป

สุดท้ายวันนี้คุณโตโต้เข้าไปตามต่อนะฮะ
สุดท้ายได้ดินมาแล้วนะแล้วก็ช่างไปเมื่อห้าโมงเย็น
นะครับคุณโตโต้ปิยรัฐเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้ก็พยายามติดตามรถบรรทุกดินเข้าไปที่ไซต์งาน
นี่ซ้ายมือนะฮะตอนเป็นคลิปที่เขาขี่ตามกันเนี่ยนะฮะ
คุณโตโต้บอกไปถามแล้วนะครับสายงานเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขนดินหนีนะ
แต่นั่นคือกระบวนการทอยดินหรือว่าถ่ายดินออกจากที่เกิดเหตุ
ใส่รถบรรทุกที่สำรองเอาไว้เพื่อรอชั่งน้ำหนักพร้อมกัน
แต่ตอนนั้นพอขอเข้าไปเนี่ยไม่มีใครฟังโชคดีที่วิศวกรในสายงานรู้สึกไม่ชอบมาพากล
ก็เลยแยกดินเก็บไว้ให้ แล้วก็ได้เอามาชั่งในวันนี้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยไม่อยากไปปรักปรำนะฮะ
แต่ถ้าคำนวณตามหลักวิศวกรรมเนี่ยคุณโตโต้ปิยรัฐมองว่ายังไง
น้ำหนักน่าจะเกินอย่างแน่นอนสุดท้ายวันนี้ชั่งออกมาก็เกินจริงนะครับ
อีกอย่างหนึ่งอยากให้กรทมตรวจสอบก็คือแผ่นรองพื้นถนนเนี่ยที่เอาไว้ปิดบ่อเอาสายไฟฟ้าลงดินเนี่ยนะฮะ
มันได้มาตรฐานหรือเปล่าเพราะว่าในกรุงเทพเนี่ยมีตั้งเจ็ดร้อยจุด
ที่ติดอยู่หน้ารถบรรทุกคันนี้นะครับคุณโตโต้บอกว่าถามทางตำรวจสอนอพระขนงแล้ว
เขาทำติดเอาไว้เพื่อให้รู้ว่ารถคันไหนเนี่ยเป็นของเขา เป็นเพียงตัว B ที่หมายถึงชื่อย่อเป็นชื่อเล่นของเจ้าของบริษัทหรือว่าเจ้าของผู้รับเหมารถบรรทุกคันนี้นะครับรายนี้ซึ่งชื่อเล่นชื่อว่าบิ๊กนะครับชื่อว่าบิ๊กฉะนั้นตัว B จึงย่อมาจากบิ๊กแล้วสีเขียวนี้ก็คงจะเป็นสีที่เขาชอบเท่านั้นเองนะครับเราก็พยายามจะ
ตามเข้าไปในไซส์งานก่อสร้างเพราะว่ากรณีที่ตกลงกับเจ้าหน้าที่ไว้เนี่ย
เขาอ้างว่าก็แค่รีบเขาเรียกทอยดิน

ก็ได้แถลงความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องรถบรรทุกที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ

แล้วตอนนี้ทางกรทมก็กำลังมีทีมวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการตรวจเรื่องของน้ำหนักรถบรรทุก
ว่าจะมีระบบไหนในการตรวจสอบได้นะฮะอย่างเช่นแบบเหมือนวิ่ง รถวิ่งผ่านจุดสี่แยกไฟแดงแล้วฝ่าไฟแดง
อย่างนี้มันกล้องมันจับได้เพราะฉะนั้นถ้าน้ำหนักเกินเนี่ยมันจะสามารถ จับได้ไหม
อาจารย์ชาติชาติก็เลยส่งทะเบียนรถบรรทุกที่เกิดเหตุที่สุขุมวิทหกสิบสี่ทับหนึ่งเมื่อวาน
ไปให้ทีมวิจัยดูเขาบอกเฮ้ย รถสีแบบนี้เลยใช่ไหมคุณเข็มมาสอน มันคุ้น
ที่เขาเคยวิจัยเอาไว้แบบอันนั้นแบบเขาลองนะยังไม่ได้เป็นทางการนะ สิบสองกรกฎาคมหกหกตอนสิบห้านาฬิกาสามสิบสองนาทีไอ้เครื่องตรวจจับเนี่ย ค่ะ
เครื่องตรวจจับน้ำหนักใต้สะพานเนี่ยมันเคยเจอรถบรรทุกคันนี้ แบกน้ำหนักมาเนี่ยหกสิบเอ็ดตันนะฮะ หกสิบเอ็ดจุดสี่ตัน
มากกว่าเย็นวันนี้อีก ถ้าเป็นคันเดียวกันนะ แต่มันก็มีหลายอย่างที่มันดูคล้ายๆกัน นี่นะฮะ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่วิจัยเอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ยตั้งแต่สิบสองกรกฎาคมหกหกเนี่ย
อาจารย์ชาติชาติบอกว่ามันยังไม่สามารถที่จะเอามาเป็นเครื่องชี้วัดทางกฎหมายได้นะครับ
เป็นระบบที่กำลังทำอยู่เดี๋ยวสำเร็จเสร็จสิ้นเนี่ยจะเอามาติดตั้ง
ว่าช่วงสิ้นปีนี้สิบจุดในพื้นที่กรุงเทพและจะขยายเพิ่มในปีหน้า
ทีนี้รถบรรทุกที่วิ่งเกินเวลานอกเหนือจากเวลาที่เขาให้วิ่งได้
แล้วบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ยอันนี้โดนแน่นอน

เทคโนโลยีเข้ามาวัดน้ำหนักรถบรรทุกนะฮะ
อาจารย์ชาติชาติบอกจะไปมีด่านวัดแบบพื้นที่ต่างจังหวัดรอบนอกมันก็ลำบากใช่ไหม
คุณผู้ชมครับเรื่องสติ๊กเกอร์ดาวเขียวตัวอักษรตัวบีภาษาอังกฤษ
หน้ารถบรรทุกคันที่เกิดเหตุนะครับ
ทางผู้ว่ากอทมยืนยันว่าเรื่องนี้สำนักงานเขตพระขนง ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เพราะเทศกิจดูแลเฉพาะในเรื่องของความสะอาด เช่นมีผ้าคลุมรถหรือไม่
อะไรตกหล่นหรือเปล่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนักแล้วก็การผ่านด่านต่าง
ทีนี้ค่ะวันนี้ในส่วนของคนขับรถบรรทุกคันที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ก็ต้องไปให้ปากคำกับทางตำรวจที่สอนอพระขนง
นายศักดิ์มงคลทาสโกอายุยี่สิบเก้าปี
ก็เขาบอกว่าคือจริงแล้วเขายืนยันว่าน้ำหนักไม่เกินนะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาทำงานมานานแล้วขับรถให้เสียบิ๊กมานานละเก้าปีแล้ว
คือตัวภรรยาก็เดินทางมาด้วยนะคะภรรยาเนี่ยบอกว่า
ตัวนายศักดิ์มงคลหรือในบอยเนี่ยขับรถให้เสียบิ๊กมาเก้าปีแล้ว
ได้เที่ยวละสามร้อยวิ่งวันละสองเที่ยว
ส่วนสติ๊กเกอร์ดาวสีเขียวตัวบีบอยที่ติดอยู่ที่รถ
เห็นเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองจะเกี่ยวกับสวยไหมไม่รู้จริง
แต่เรื่องรถบรรทุกเนี่ยน้ำหนักเกินหรือไม่เกิน

ก็เห็นตั้งแต่ตอนหนูมาตอนหนูมาไม่กี่เดือนเองค่ะ ค่ะไม่แต่หนูไม่รู้ว่ามันมีนานหรือไม่นานแต่หนูเพิ่งมาเห็นค่ะหนูไม่รู้ข้อมูลเรื่องนี้ค่ะ อ๋อเพิ่งเห็นตอนมาติดไม่กี่เดือน ปกติรถอะเขาใส่ดิน ก็ไม่เกินน้ำหนักอะค่ะพี่ตามตามตามกฎหมายตามน้ำหนักเลยค่ะ ไม่ไม่ไม่มีเกินน้ำหนัก
คราวนี้พอเหมือนว่ามีคนสงสัยว่าเอ๊ะสติ๊กเกอร์ดาวที่เป็นรูปตัวบีเนี่ยมันคือส่วย

ที่เป็นแฟน ก็ อันนี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ส่วนตัวในบอยคนขับอะนะคะนักข่าวก็ไปรุมถามนะคะ
ถามเรื่องสติ๊กเกอร์ดาวสีเขียวตัวบีค่ะ
ว่าติดทำไมติดตั้งแต่เมื่อไหร่
บอยไม่ตอบตอบแค่ว่าทำงานมาเก้าปีแล้ว ประมาณกี่คิว แสดงว่า
ถักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางมาเข้าร่วมการประชุมที่สนพระโขนงนะคะ แล้วก็บอกว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหาคนขับรถบรรทุก ข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นได้รับความเสียหาย เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ แล้วก็จะมีการขยายผลเพิ่ม

กฎหมายอยู่แล้วนะคะห้ามบรรทุกน้ำหนักเกินยี่สิบห้าตันแต่ว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีการตรวจจับเพราะไม่มีเครื่องชั่ง จากการสอบถามผู้กำกับสน.อืม พระโขนงผู้รับเหมาเนี่ยเขามีรถบรรทุกอยู่ห้าคันค่ะส่วนสติ๊กเกอร์สีเขียว
ตัวบีบอยที่เป็นรูปดาวเนี่ยเป็นเพียงสัญลักษณ์ในการวิ่งเข้าไซส์งาน
เมื่อกี้ถามเขาเนี่ยเขาบอกถามผู้กำกับบอกว่าไอ้สติ๊กเกอร์บีเนี่ย
เขาต้องการจะเป็นตัวบ่งบอกเพื่อจะวิ่งเข้าใช้งานเขานะ
เพื่อจะวิ่งเข้าสายงานเขาแต่ส่วนนี้ก็สั่งร้องกับสืบสวนให้ไปสืบสวนต่อว่าเป็นสติ๊กเกอร์ส่วนหรือไม่นะครับแล้วใครเกี่ยวข้องนะครับนะก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนนี้เดี๋ยวดูต่อนะ
ผมก็ลงมาดูเองนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้สบายใจนะครับ ข้อหาที่แจ้งนี่คือข้อหาอะไรบ้างครับมีข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการทำลายพยานหลักฐานนะฮะในการเอาดินออกครับ อ๋อยังยังไม่มีข้อหานั้น เมื่อกี้ฟังสอบถามผู้กำกับนะการเอาดินออกเนี่ยเป็นเจตนาที่ต้องการจะเอาดินออก
เพื่อจะให้น้ำหนักรถเนี่ยมันยกขึ้นมาได้ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้สัมภาษณ์แบบค่อนข้างจะมีอารมณ์เล็กน้อยนะคะ
เหมือนกับตำรวจถูกกล่าวหาว่าเรียกรับสวย
ซึ่งท่านก็บอกว่ามันกล่าวหากันแบบเลื่อนลอยนะ
เป็นสติ๊กเกอร์มันสวยอะไรหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยเป็นเพียงแค่การตั้งข้อสังเกตของสังคม
ตั้งข้อสังเกตแบบนี้องค์กรตำรวจหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มันเสื่อมเสียชื่อเสียงมันก่อให้เกิดความขัดแย้งในสังคม
ถ้าเป็น สติกเกอร์สวยจริงๆนะ ยืนยันว่าดำเนิน การอย่าง เด็ดขาด ทั้งวินัยและ อาญา ที่พี่ถึงบอกว่าสติกเกอร์ถ้ามันมีเอางี้ ถ้ามันเป็นสติกเกอร์สวย หลักฐานชัดเจนอะพี่ก็ไม่เอาไว้การที่น้องจะพูดอะไรขึ้นมามีหลักฐานก่อนนะทุกอย่างเนี่ย feedback มันกลับมาที่ตำรวจทุกคนเนี่ยต้องการพยายามทำ
สิ่งดีๆให้เกิดภายในสังคมแต่แต่ละบางคนเนี่ยเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่ตำรวจกำลังทำน้องกำลังทำให้เกิดคอนฟ lict ระหว่างตำรวจ พี่พี่ถึงบอกว่าสติกเกอร์เนี่ยถ้ามันมีเอางี้ถ้ามันเป็นสติกเกอร์สวย หลักฐานชัดเจนอะพี่ก็ไม่เอาไว้ นี่ค่ะส่วนล่าสุดค่ะพลตำรวจโทธิติแสงสว่าง
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานมีคำสั่งให้ตำรวจนครบานห้า
ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีที่เกิดขึ้น
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการเอาดินไปเททิ้ง
ละเลยการปฏิบัติหน้าที่หรือเข้าข่ายความผิดเรื่องใดหรือไม่
แล้วก็จะต้องรายงานผลภายในสามวันค่ะ
อ่า ทีนี้เขาบอกว่าเป็นสติ๊กเกอร์เพื่อให้รู้ว่าเป็น อ่าบริษัทของเขาใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะได้วิ่งเข้าไซส์งานได้ว่ารถบรรทุกคันนี้วิ่งเข้าได้นะ
อย่างนี้ค่ะ ไม่ใช่สวยสติ๊กเกอร์ที่ว่าจะจ่ายสวยเพื่อให้แบกน้ำหนักเกินอะไรอย่างนั้น
ท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็พบว่ารถบรรทุกของบริษัทนี้เนี่ยจะมีสติ๊กเกอร์แบบเดียวกัน
แบบคันที่เกิดเหตุที่สุขุมวิทย์ค่ะนะฮะนี่ฮะ แล้วก็มีอีกคันหนึ่งขนดินล่วงหน้าไปก่อนด้วยนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุที่สุขุมวิทย์หกสิบสี่ทับหนึ่งนะครับ
กล้องวงจรปิดนี่ปากซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ทับสองนะฮะก็มีไซต์งานคอนโดอยู่นะครับ
มีรถบรรทุกคาดว่าอาจจะเป็นบริษัทเดียวกันนี่แหละนะครับ
กับตัวบีเสียบิ๊กเนี่ยนะฮะขับรถมาจากแคมป์งานก่อสร้าง
คันแรกเมื่อวานนี้ออกมาตอนสิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที
เราวงแดงไว้ซ้ายมือนะฮะนี่ เดี๋ยวท่านดูตรงนี้ไปก่อนนะฮะ
ดูรถบรรทุกตรงนี้ก่อน อ่า นี่เห็น คันแรกนะครับ
เป็นสติ๊กเกอร์ดาวอยู่กลางกระจกนะฮะตรงข้างหน้ารถเนี่ยครับ
ดาวเขียวมีตัวบีนะครับเมื่อวานนี้นะฮะแปดพฤศจิกายน
นี่เป็นหนึ่งในห้าคันที่เป็นรถบรรทุกของเสียบิ๊ก
แต่ไม่ใช่คันเกิดเหตุนะมีผ้าใบคลุมเรียบร้อยนะครับ
ขับตามออกมา ซึ่งก็มีสติ๊กเกอร์เหมือนกันนะฮะ
อ่าแล้วก็มี ด้านหลังก็คลุมด้วยผ้าใบสีดำเหมือนกัน
ก่อนที่จะไป ประสบเหตุที่ซอยสุขุมวิทย์หกสิบสี่ทับหนึ่ง
เรียกมานะค่ะเขาบอกอะไรนะเขาก็มีการชั่งน้ำหนักแหละแต่เขา
ก็ไม่รู้หรอกเขาจะมีคนคอยชั่งอยู่ อืม อ่า นี่โอ้ยนี่
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยก็ไปสังเกตว่า
มุมซ้ายของกล้องวงจรปิด ทั้งสองตัวนะครับ
จะเห็นรอยร้าวของตึกนะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไรนะ มัน
อาจจะเป็นเรื่องของเหตุสรรสะเทือนอย่างอื่นหรือว่าการขยาย
ตัวของปูนหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นี่ฮะก็อ่าก็เห็นแค่ว่ามันมัน
มีร่องรอยแบบนี้นี่นะฮะมีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับด้านหน้า
ถนนนะครับจะเห็นรถแท็กซี่สีชมพูนะครับ ขับผ่านไปตอน
นาฬิกาสิบสี่นาทีแปดวินาที นั่นคันนั้นนะฮะนี่คันนี้นะฮะ ขับต่อท้ายรถบรร
ทุกคันเกิดเหตุนั่นแหละ คันของบอยนะฮะขับออกมาจากซอย ขับไปได้ไม่
ไกลก็มีเหตุ บ่อท่อร้อยสายไฟฟ้าใต้ดิน ที่รถบรรทุกของบอย
พานแล้วก็พังถล่มลงไป อ่าเมื่อกี้เห็นหัวรถบรรทุกรถแท็กซี่สีชมพู
เจ็บสองคนนะฮะแต่คนขับรถบรรทุกไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ขณะเกิดเหตุพนักงานแล้วก็คนที่ไปทำงานแถวนั้นก็วิ่ง
ออกมาดูกันนะฮะ แล้วก็มีคนถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะพร้อมกับช่วยกัน
โบกรถ ก่อนที่ตำรวจจะมาถึง เป็นช่วงใกล้เที่ยงด้วยนะครับ
การจราจรก็ติดขัดหนาแน่นนะครับ ทำให้รถที่สัญจรมาเนี่ย
ก็ต้องเลี่ยงนะฮะตรงนี้คือปากซอยสุขุมวิทหกสิบสี่ทับหนึ่ง
ก็ต้องกันให้เลี้ยวเข้าไปในซอยสุขุมวิทย์หกสิบสี่ทับสอง
เพื่ออ้อมออกไปทางอื่น อ่า มีคนงานก่อสร้างในแคมป์นะครับ
ให้ข้อมูลว่า ทั้งคนงานแล้วก็รถที่เข้ามาในไซส์งานเนี่ย
มีรถ หลายคันที่ถูกติดต่อมารวมกัน บางทีไม่มีงานก็มา
บางวันก็ครึ่งวันก็เสร็จงานแล้วก็มีบางวันก็เย็นหน่อยก็มี

บอกว่ารถบรรทุกวิ่งเข้าออกทั้งวันทั้งคืน
บางคืนสองทุ่มยังวิ่งซึ่งมองว่ามันอันตรายมาก
รถใหญ่วิ่งแบบนี้บรรทุกหนักจนถนนพังหมด
แล้วถนนก็พอซ่อมแล้วก็ไม่ดี มันก็พังอยู่เรื่อย
กลายเป็นว่าทุกวันนี้เนี่ยรถเล็กต้องคอยระวังรถใหญ่ในการเข้าออกซอย
ไม่มีเวลาครับเป็นเขาวิ่งทั้งวันทั้งคืน
แล้วก็อันตรายด้วยถ้าเอาจริงแล้วอะเยอะนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นตอนเย็นมากกว่า
บางทีสองทุ่มสามทุ่มก็ยังเห็นเขาวิ่งอยู่

วิ่งแล้วมีปัญหายังไงบ้างตรงนี้

เหมือนจราจร

ส่วนมาก อ่า ก็เดี๋ยวรอดูการดำเนินการตามขั้นตอนทางคดีกันต่อไปก็